แถลงของสบควันนี้นะครับนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้าแถลงว่าวันนี้
ไทยมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่เพิ่มห้ารายนะครับ
คนแรกเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสี่ปีนะครับเป็นหญิง
ชาวไทยภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพสัมผัสผู้ป่วยยืนยัน
ก่อนหน้านี้โดยมีอาการไอแล้วก็ถ่ายเหลวเมื่อห้าพฤษภาคม
นะครับส่วนรายที่สองเป็นผู้ชายไทยอายุแปดสิบปีเป็น
คนจังหวัดนราธิวาสนะครับมีประวัติไปสัมผัสผู้ป่วยยืนยัน
ก่อนหน้านี้ รายที่สามนี่กลับมาจากดูไบนะครับรายที่สี่
กับรายที่ห้าเป็นผู้ชายอายุยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดเป็น
นักศึกษาที่กลับมาจากปากีสถานแล้วก็ป่วยขณะพักใน
สถานที่กักตัวที่ทางรัฐได้จัดเอาไว้นะครับ มีผู้ป่วย
รักษาหายวันนี้กลับบ้านได้เจ็ดรายนะครับไม่มีผู้เสีย
ชีวิตเพิ่มทำให้ตัวเลขสะสมผู้ป่วยโควิดสิบเก้าใน
ไทยณขณะนี้มีผู้ติดเชื้อแล้วทั้งหมด สามพัน
เก้า รายนะฮะรักษาหายแล้ว สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย
เสียชีวิตเนี่ยห้าสิบหกศพทำให้ตอนนี้ยังมีผู้ที่
ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าราย
นะฮะก็จะเห็นว่ามีทั้งผู้ที่ไปสัมผัสผู้ป่วยเดิมนะครับ
แล้วก็กลับมาจากต่างประเทศนะครับที่ติดเชื้อในวันนี้นะครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยค่ะ
ก็ยังคงมาตรการเรื่องของการชะลอเดินทางใช่ครับ
ดังนั้นถ้าคุณเดินทางข้ามจังหวัดแล้วจังหวัดไหนที่เขามีมาตรการเข้มข้น
คือคุณก็ต้องกักตัวก่อนสิบสี่วัน
อันนี้ค่ะที่จังหวัดตรังมีการแชร์ภาพเอาไว้นะคะว่า
เขากลับมาจากภูเก็ตก็ต้องกักตัวที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดตรัง
มีโรงศพ มีโรงศพ โรงศพเลยเหรอ
แล้วเขาก็แชร์ภาพเอาไว้คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยอะ
ครับทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
สถานที่กักตัวตรงนี้ก็คือที่วัดถ้ำพระพุทธโกศีหรือวัดในเต่า
ก็เป็นสถานที่กักตัวเพื่อเฝ้าระวังป้องกันการ
ระบาดโควิดสิบเก้านะคะ ในห้องกักตัวค่ะ
เป็นสาราที่ใช้เป็นที่พักสำหรับสามเณร
เป็นห้องโถงขนาดใหญ่มีเตียงนอนสี่เตียงนะคะ
แต่ทีนี้ถูกย้ายไปเก็บเอาไว้อยู่ด้านหลังห้องแล้ว
ย้ายไปแล้ว ย้ายแล้วมีผ้าสีแดงกั้นเอาไว้ด้วย
คือเมื่อวานนี้มีคนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง
อย่างจังหวัดภูเก็ตเนี่ยค่ะต้องมากักตัวที่นี่สามรายก่อนหน้านี้ก็มาแล้ว
ผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นหนึ่งในคนที่กักตัว
ทำงานเป็นพนักงานขับรถทัวร์กลับมาจากภูเก็ต

ก่อนจะมาถูกกักตัวก็คืออยู่ที่ภูเก็ตมานะคะ

มีอาหารให้กินครบทุกมื้อมีการตรวจวัดไข้

คือเขาบอกว่าเขากลัวไงไม่กล้าไม่กล้าจะอยู่นอนอยู่ข้างโรงศพ
แม้จะไม่มีศพ แต่มันก็หลอน
เขากลัวก็เลยแต่เขาก็บอกว่ามันก็ต้องจำใจอยู่

แต่เดี๋ยวมีคำชี้แจงนะเรื่องของโรงศพนะคะ
แต่ไปฟังคนที่เขาถูกกักตัวแล้วเขากังวลใจว่า
ในห้องนอนมีโลงศพตั้งอยู่อะค่ะ เรื่องที่อยู่นี้ครับ มันก็ไม่เหมือนทุกคนไม่โอเคทุกคนใช่ไหม ถ้าว่ากลัวไหมผมก็กลัวเหมือนกันเนี่ยอยากอยู่ไหมผมไม่อยากอยู่แต่ จำใจต้องอยู่มัน ไม่มีที่กักตัวกัน ผมก็อยู่ผมอยู่ในนี้ผมไม่ได้ไปไหนเลย อยู่นี่ก็เดินออกไปออกกำลังกายข้างนอก ครับถ้าเคยมากักตัวที่นี่กันนะก็ช่วยรับผิดชอบ ในตัวเองว่าตัว
ตัวอยู่แบบไหนต้องทำแบบไหนมันเรือครับ ทีนี้ค่ะก็มีคำชี้แจงเรื่องของโลงศพนะคะ
นายสิทธิชัยจันโคงรองนายกอบตในเตาบอกว่า
โรงศพอยู่ในห้องมีอยู่ไหมมีอยู่จริง
รับว่ามีจริงแต่เป็นโรงศพที่มีคนบริจาคมา
เป็นโรงไม้อย่างดียังไม่ได้ผ่านการใช้งาน

เน้นว่ามีเป็นโรงไม้อย่างดียังไม่ได้ผ่านการใช้งาน

อบตร่วมกับคณะกรรมการชุดป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
เขาประชุมและลงมติเสนอไปทางอำเภอว่า
ให้ใช้วัดถ้ำพระพุทธโกศีเป็นสถานที่กักตัว
ของคนที่เดินทางข้ามจังหวัดอย่างอื่นเขาดูแลดีหมด
อาหารมีให้ทุกมื้อมีเจ้าหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิ
ดูแลอย่างดีแต่ก็ขออภัยที่มีโลงวางอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่าโรงนี้มันยังไม่โรงเขาบริจาคมา
ไม้อย่างดีเลยไม่ได้ใช้ใคร แล้วก็เก็บไว้ในที่ศาลาข้างเคียงที่เขามาพักอาศัย แต่เราคิดว่าที่เราทำตรงนี้ดีแล้ว และเหมาะสมเพราะเราไม่มีที่แล้วไปเช่าที่โรงโรงโรงแรมอะไรมันไม่มีไม่ได้เพราะเราไม่สามารถไปดำเนินการได้เพราะพื้นที่ในเตามันอยู่ห่างไกล อืม
ความที่เป็นพื้นที่ห่างไกลก็เลยต้องอาศัยวัดเป็นที่กักตัวนะคะ
พอมีข่าวนี้แล้วในโลกโซเชียลวิจารณ์กันเยอะมาก
เขาก็เลยบอกว่าทางคณะกรรมการหารือกันแล้ว
ว่าเดี๋ยวเอาอย่างนี้ไหมคนที่เดินทางข้ามจังหวัด
แล้วต้องกักตัวสิบสี่วันเนี่ยให้ไปกักตัวในที่พักของตัวเอง
แต่ต้องอยู่เดี่ยวจริงนะอย่าไปรวมกับญาติพี่น้อง
คนในครอบครัวอื่นแล้วคุณไปกักตัวในที่พักของตัวเองเนี่ย
ข้าวปลาอาหารหาเองนะก็ต้องดูแลตัวเองนะ
แต่เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่ไปวัดไข้ไปดูแลตรวจวัดอุณหภูมิให้
ก็เดี๋ยวเขาหารือกันก่อนว่าเดี๋ยวจะให้แยกไปอยู่พื้นที่ตัวเองหรือเปล่า
คือถ้าอยู่ตรงนี้อสมเขาดูแลง่าย ใช่ไหม ใช่ไง
เรื่องชีวิตความเป็นอยู่อะไรต่างในสถานที่กักตัวไปอยู่บ้านเนี่ย
เขาจะเข้มกันได้เหมือนกับเจ้าหน้าที่ดูแลหรือเปล่า

ย้ายแล้วย้ายแล้วย้ายลงแล้วกล้าอยู่กันไหมอยู่ต่อ
เขาแค่ย้ายไปอยู่มุมห้องแล้วผ้ากันก็
ก็ย้ายไปอยู่จุดอื่นหาที่ตั้งตรงอื่นใช่ไหมล่ะ
ก็มีผ้ากั้นแล้วจริงก็ไม่น่ากลัวไหม

นี่จะบอกให้นะเห็นอย่างนี้เนี่ยยังกลัวเลยนะ
ถ้าปิดผ้าไว้แล้วไม่รู้ว่าข้างหลังผ้าคืออะไรเนี่ย

ทีนี้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาดูก่อนดูพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการกักตัวให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยว